แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคดีที่สั่นสะเทือน
ศิลธรรมแล้วก็สังคมไทยนะคะ
สำหรับกรณีที่มีพ่อแม่วัยรุ่น
ที่เขาเผยแพร่ภาพสดหรือว่าไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก

เอาลูกชายของตัวเองแท้วัยสามขวบมาร่วมวงด้วย
คือเรื่องนี้สั่นสะเทือนสังคมไทยประเทศไทย

ตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะคะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม

ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้
โดยบอกว่าหลังจากที่จับตัวผู้เป็นแม่
แล้วก็ตั้งข้อหาไปแล้วสามข้อหาเนี่ย

รวบรวมหลักฐานและตรวจบัญชีธนาคารของผู้ต้องหา
เชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้จ้างวาน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
ที่จะออกหมายเรียกตัวมาสอบปากคำ
และถ้าไม่มาพบก็จะขออนุมัติหมายจับไปตามขั้นตอนค่ะ
โดยหลักฐานที่ทางผู้กล่าวหานำมามอบให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ที่กระทำการกับลูกชายแท้วัยสามขวบเพียงสองคนค่ะ
ซึ่งคลิปนั้นไม่ได้มีตัวพ่อเลี้ยงอยู่ในคลิปด้วย
อย่างไรก็ตามตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อเอาผิดกับคนที่เป็นพ่อเลี้ยงต่อไปนะคะ
ส่วนนางสาวดำและนางสาวเอ๋ผู้จ้างวาน
ตอนนี้ตำรวจกำลังออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
ซึ่งถ้าพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดร่วม
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
กระทำความผิดในลักษณะเดียวกันด้วย
ด้านพลตำรวจเอกวิรัชชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยนะคะว่า

รู้ชื่อเจ้าของเพจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ส่วนผู้ที่ว่าจ้างให้มีการไลฟ์เนี่ยนะคะ
ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีด้วยนะคะ

รวมถึงฝากเตือนเลยนะคุณผู้ชม
รู้รู้กันอยู่แหละโลกออนไลน์พวกนี้เนี่ย
ข้อมูลข่าวสารมันเผยแพร่ไปเร็ว

ใครแชร์ใครไลค์ ใครบันทึกเซฟเก็บเอาไว้
มีสิทธิ์ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลลามกนะคะ
คือมีสิทธิ์ผิดกฎหมายมีสิทธิ์ต้องโทษโดนจับด้วยเหมือนกันนะคะ
หลายคนเป็นห่วงว่าแล้วเด็กล่ะ
เด็กวัยสามขวบตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิศนุโลกก็รับตัวน้องไปอยู่ในความดูแลแล้ว
ตอนนี้สภาพจิตใจน้องยังเป็นปกติค่ะ

ก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อญาติให้รับกลับไปเลี้ยงดู
แต่ตอนนี้เนี่ยคือต้องคอยจับตาดูน้องก่อนว่าสภาพจิตใจน้องจะเป็นอะไร
จะมีความฝังใจอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

บางทีบาดแผลลึกมันอยู่ในใจนะ

ก็อยากให้น้องเขาลืมไปให้หมด

กับแม่แล้วก็ลูกแค่สามขวบเนี่ย
นะฮะอันนี้ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะครับ